สวัสดีครับแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดที่จะมาถึงนี้นะครับทั้งตอนบนตอนล่างหลายคนยังคงเป็นกังวลนะครับเรื่องของลมหนาวไปตางตอนบนตามยอดภูยอดดอยจะได้สัมผัสลมหนาวหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับมีฝนตกลงมาอีกหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรส่วนคลื่นตอนนี้ยังจะออกเดินเรือได้อย่างปกติหรือไม่เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรามาตรวจสอบแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกัน

แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยนะครับแดดก็จะแรงเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าก็จะน้อยลงส่วนบริเวณตอนกลางครับตอนนี้มีกระแสลมสองกระแสลมเนี่ยนะครับมาชนกันตรงกลางประเทศนะครับเป็นกระแสลมอุ่นๆที่หอบเอาความชื้นมามาเจอกับความเย็นครับที่มาจากบริเวณทางตอนบนจากประเทศจีนมาเจอกันแบบนี้

คำนวณดูนะครับก็จะพบว่าสีน้ำเงินแผ่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเลยนะครับ
และที่สำคัญนะครับในช่วงกลางวันถ้าหากเราดูครับ

พบว่ามีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิระหว่างวันนั้นค่อนข้างแตกต่างนะครับ
จุดอย่างจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ช่วงเช้าเนี่ยนะครับอากาศอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณเก้าองศาเซลเซียตนะครับ
แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับอุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าน่าจะไปอยู่ประมาณสามสิบต้นนะครับ
อุณหภูมิแตกต่างกันระหว่างวันแบบนี้ก็อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
วันจันทร์วันอังคารมีลุ้นเราจะได้เจออากาศที่เย็นสบายนะครับ
ต่ำสุดจะอยู่แถวประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศานะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับ
ว่าเราจะได้รับลมหนาวที่มารอบนี้มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าหนาวกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป